คุณผู้ชมครับถ้าณวันนี้ถามเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังพี่เบิร์ตพร้อมไหมปุ้ยพร้อมไหม
พร้อมมาก พร้อมจะโดนปักเข้าไปที่แขนไหม
พร้อมมากถึงแม้ว่าไม่ค่อยจะมีสิทธิ์ในการเลือกชนิดวัคซีนก็ตาม
ถูกต้อง ผมพร้อมมาหลายสัปดาห์แล้ว
จะลงทะเบียนยังไม่ได้ก็ตามเราพร้อมคุณผู้ชมหลายท่านพร้อมนะฮะ
แล้วก็แอปหมอพร้อมก็มี องค์ประกอบที่จะปักเข็มสู่
แขนของเรามีอะไรบ้างหมอต้องพร้อมเราเองต้องพร้อม
วัคซีนต้องพร้อม องค์ประกอบสองอย่างพร้อม แล้วพร้อมไหมล่ะ
วัคซีนล่ะพร้อมไหม วัคซีนพร้อมไหมมีให้ฉีดไหม
อยากรู้เหลือเกินนะฮะตอนก่อนหน้านี้คุณอนุทินก็บอกว่า
ดีโอคอนเฟอร์เนสหยุดพูดเรื่องนี้ไว้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะเฮกันเข้าไปแล้วคนที่ไม่ได้ฉีดก็จะมาชุลมุนวุ่นวายกัน
กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ที่นายกให้สัมภาษณ์เนี่ย
ดับฝันใครหลายคนเลยนะ
โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นคือดิฉันตอนที่คุณอนุทินมาพูดถึงว่า
วอคอินได้แบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยนะ โอ้ดีใจมากเลยนะ เออ
ถูกต้องเมื่อวานไปถามคุณอนุทินใหม่คุณอนุทินตอบสั้นว่า

ก็ต้องตามนายกแหละ รวบกฎหมายไว้ที่ตัวเอง สามสิบ กว่าฉบับเนี่ยถูกต้อง

เดี๋ยวพี่เอาน้ำเย็นเข้ารูปปุ้ยสักแป๊บนึงเอาก๊อฟเล่า

ก่อนที่จะไปดูเรื่องนั้นมาดูยอดเมื่อวานนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวยอดของวันนี้เดี๋ยวอัปเดตตอนสักประมาณแปดโมงกว่า
ของเมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย
ถ้าเกิดว่าแยกเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำที่ติดเชื้อเพิ่มมาอีกหกร้อยแปดสิบราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ ยี่สิบสาม ราย
รักษาหายกลับบ้านไป สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย
ตอนนี้สะสมทั้งประเทศที่มีคนติดเนี่ย

ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ก็ยังเยอะอยู่นะสามสิบห้ารายด้วยกันครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นทามรกอายุสองเดือนครับ

นะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตทั้งประเทศรวมที่หกร้อยสี่สิบเก้าศพด้วยกัน
รักษาหายก็เยอะแหละคุณผู้ชม สี่หมื่นสองพัน กว่าคนแต่ว่าอาการหนักเนี่ยก็น่าเป็นห่วง
คนนะฮะแล้วก็หนักถึงขั้นกับใส่เครื่องช่วยหายใจสามร้อยแปดสิบสี่นะครับ
คนก็ยังค้างคาใจอยู่ตกลงรัฐบาลจะเอายังไง
โดยผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ
อะไรกันหรอกเพราะว่าประชาชนเดี๋ยวจะแห่กันไปจุดเดียวกัน
แล้วมันจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นต่างจังหวัดมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
ก็คุณอนุทินบอกแล้วไงว่าจัดสัดส่วนไง ใช่ไหมคะ อืม ใช่ฮะ
คือท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวอยากจะให้ปรับรูปแบบใหม่ลงทะเบียนนะจุดที่กำหนดเอาไว้ดีกว่า
คนที่ลงทะเบียนปุ๊บก็จะได้ไปไม่ต้องมานั่งรอกันอะไรแบบนี้
ยึดแอปพลิเคชันหมอพร้อมไว้ก่อนเป็นหลักนะหน่วยงานคุณต้องปรับปรุงด้วยแอปหมอพร้อมเนี่ย
ให้เกิดว่าคนเข้าไปปุ๊บยังลงทะเบียนไม่ได้ นายกอย่าว่าอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้นเลยนะ
ไม่ต้องเอาสัดส่วนวอคอินหรอกท่านฉีดคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมให้ครบก่อน
ถูกต้องตอนนี้คนลงไปแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดเยอะแยะไป ลงทะเบียนไปนะ
แอปหมอพร้อมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจากยอด สิบหก ล้านคน นี่มาถือประเด็นนี้ขออนุญาตแทรกหน่อย
เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งเข้ามาตอนต้นรายการที่เราเปิดกันด้วยเรื่องของการฉีดวัคซีน
บอกว่าอุตส่าห์กล่อมคุณแม่ได้แล้วเชียวกำลังลงทะเบียนให้คุณแม่ปรากฏว่า
ในการลงทะเบียนแจ้งว่าโน่นปีหกเจ็ดโน่นกว่าจะได้ฉีด
เหรอมันไกลไปไหมล่ะฮะ

เดี๋ยวคนจะเข้าไปไม่ได้ฉีดจะโวยวายเอานะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวัคซีนพอเหลือ
เดี๋ยวมาจัดสรรเรื่องของโคต้าวอคอินกันใหม่นะฮะ
มันละเอียดอ่อนกับเรื่องนี้ต้องจัดการดี
แล้วก็บอกว่ากำชับการให้ข่าวมันต้องตรงกันด้วย
คนให้ข่าวเนี่ยอย่าไปให้ข่าวที่มันไม่ตรงกัน
อะไรให้มันเคลียร์ปุ๊บให้สวบคเป็นคนให้ข่าวอย่างเดียวเท่านั้นจะได้ตรงกันนะ
จะได้ออกมาพูดเพียงคนเดียวเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิดนะฮะ
แล้วเอาเรื่องนี้ไปถามคุณอนุทินก็บอกว่าตามที่นายกสั่งการเลยครับ
ให้เชื่อข้อมูลที่เชื่อถือได้เป็นทางการ
ก็ข้อมูลมันออกมาจากปากคุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุข
โดยตรงอยู่แล้ว เชื่อถือไม่ได้ตรงไหน
สุดท้ายแล้วเห็นไหมคะข้อมูลมันก็สับสนแบบนี้
ใช่ใช่นายกยังมีการโพสต์ต่อนะฮะ
อันนี้หลังจากประชุมเสร็จท่านก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กก็บอกว่า
ก็มีเป้าหมายแหละครับที่จะระดมการฉีดวัคซีนแบบปูพรมให้กับคนในกรุงเทพ
ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงตอนนี้แล้วก็เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจด้วย
ให้ได้อย่างน้อยห้าล้านหรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในสองเดือนก็คือมิถุนากรกฎาคม
แต่ว่าคำถามคือวัคซีนจะมาหรือเปล่าล่ะนะฮะ
ยืนยันครับทุกคนในประเทศต้องได้รับวัคซีนอย่างแน่นอน
ว่าทุกคนการฉีดวัคซีนถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ
ต้องเร่งดำเนินการและต้องเดินหน้าปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้เร็วที่สุดเร็วที่สุด
แล้วต้องเข้าถึงประชาชนจำนวนมากที่สุดอันนี้ท่านบอกนะครับ
เท่าที่สามารถจะทำได้นะฮะและจะไม่รอให้วัยใดวัยหนึ่งฉีดก่อน
ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนนั้นฉีดวัคซีนได้พร้อมกันเลย
ค่ะ นะฮะฟังเสียงท่านนิดนึงครับ
เราจะปรับแผนการเดินหน้าประเทศโดยการเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกกลุ่มที่มีความพร้อมในการฉีดวัคซีน
ไม่ว่าจะเป็นวัยใดนะครับ หกสิบ หรือต่ำกว่า หกสิบ หกสิบ ขึ้นไปทำนองนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นวัยใดก็แล้วแต่ให้เข้าถึงวัคซีนได้มากน้อยก็ตามปริมาณวัคซีนที่เรามีอยู่นะครับ
โดยเฉพาะวัยทำงาน เพื่อจะปกป้องคนทำมาหากิน คนที่เป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงคนในบ้าน ให้ออกไปจากบ้านไปทำงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพและได้ ชีวิตต่อไปนะครับ
ที่นายกพูดออกมานี่ตรงใจคนที่ทำงานอย่างเรา คือทุกวันนี้ถามว่าป้องกันสูงสุดไหมป้องกันสูงสุดใช่ไหมก๊อฟ ใช่
แต่ถ้าได้ฉีดวัคซีนเข้าไปมันเหมือนมีความมั่นใจในการที่จะทำงานประกอบอาชีพ แล้วก็ปลอดภัยไปยังในครอบครัวเราด้วย ถูกต้อง
นั่นแหละสิ่งที่พี่เบิร์ตพูดที่ท่านนายกพูดต่อเนื่องไปเมื่อกี้มันสอดคล้องกันท่านบอกว่า
ถ้าเกิดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันน้อยลงจากร้านอาหารเดี๋ยวจะมีการผ่อนคลายมาตรการให้เข้าไปกินกันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ทุกคนหมายถึงว่าหน่วยงานของราชการ
พยายามหามุมดีนำเสนอข่าวออกไปบ้าง
ให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็เข้าใจในมุมที่มันถูกต้อง

ประชาชนจะได้ตัดสินใจกล้าฉีดวัคซีน
นี่คุณอนุทินชาญวิริกูลนะฮะท่านรองนายก
รัฐมนตรีสาธารณสุขเองก็บอกว่าก็ตามนายกสั่งแล้วครับ
ก็ไม่อยากจะให้มองว่ามีความขัดแย้งกันของกระทรวงและก็สบค.
เพราะว่าก็ต้องทำงานร่วมกันก็ต้องฟังกัน
เรื่องการฉีดวัคซีนมันปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์
แม้ว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นไปตามความสมัครใจก็ตาม
แต่อยากจะเชิญชวนให้มาฉีดกันเยอะ
แล้วก็บอกว่าคนที่จองคิวฉีดไว้ก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อน
แต่ถ้าเกิดคนที่จองแล้วไม่มาหรือมาแล้วไม่ได้ฉีดต่าง
มีความดันความตื่นเต้นสูงไข้ขึ้นตอนนั้น
ก็สิทธิ์จะไปตกให้กับกลุ่มคนที่อาจจะมาที่หลังได้
เพราะว่าวัคซีนนั้นเก็บไว้ได้ไม่นาน

เคยตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ไว้แล้วไงจำได้ไหม